คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าพี่น้องชาวสวนพริกจังหวัดตราด
เกษตรกรเขาจะต้องได้เฮกันดังเลย
เพราะว่าตอนนี้ราคาพริกหอมนั้นปรับขึ้นแล้วค่ะ
หลังจากที่เกษตรกรชาวสวนพริกในจังหวัดตราด
ต้องเจอกับปัญหามากมายจากสภาพอากาศ
ที่มีฝนหลงฤดูในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ทำให้มีน้ำท่วมขังตามสวนพริก
ต้นพริกเสียหายเหี่ยวเฉา
หรือบางที่ก็ยืนต้นตายก็มี
ซึ่งหลังจากที่สภาพอากาศเข้าสู่สภาวะปกติแบบนี้
ราคาพริกหอมเมืองตราดก็มีการปรับตัวสูงขึ้น
ถึงกิโลกรัมละเก้าสิบบาทค่ะ

เมื่อเทียบกับช่วงปีก่อนที่ผ่านมา
ซึ่งปีนี้มีกำไรจากการปลูกพริกขายได้หนึ่งแสนบาทต่อไร่ค่ะ
โดยเฉลี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงสุดในรอบ

เขาจะได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยบาท
ส่วนเจ้าของสวนก็ได้ผลผลิตที่ดี
แรงงานดีดีต่อใจทั้งดีต่อเจ้าของสวนดีต่อแรงงานที่รับจ้างเก็บพริกแบบนี้
เพราะตอนนี้ราคาพริกมันก็เพิ่มขึ้นแล้วไม่ตกต่ำเหมือนช่วงก่อนหน้านี้

ต้นนึงก็ได้หลายเมล็ดนะครับ

ผมเคยไปที่สวนพริกเวลาเขาจะช่วยกันเก็บ
คล้ายกับโรงแขกเกี่ยวข้าวนั่นแหละ
ก็คือมาช่วยกันแบบนี้โอ้โหแล้วบางคนนะครับแหม

เกษตรกรที่จังหวัดอุบลราชธานี
แหมมาบอกผมว่าพริกเนี่ยนะ

แรกมันเป็นสีเขียวไง ใช่ไงไอเราด้วยความเป็นคนซื่อ
เราก็เลยเชื่อเขางับไปเต็มปากเลย
ว่าหวานโอ้เผ็ดจนยันคอเลย
คุณเป็นคนที่คุณเป็นคนเชื่อคนง่าย
คือพูดง่ายเป็นคนโง่นี่แหละ
นี่คุณพูดเองคุณคิดว่าเป็นลูกชุบเหรอคะ?
ไม่ คุณชนะเขาอาจจะคิดว่าเป็นพันธุ์พิเศษพันธุ์เฉพาะพื้นที่หรือเปล่า

ตาไหลเลยเป็นเรื่องราวของพืชผักนะ
แต่ว่าพริกนี่เกิดง่ายปลูกเป็นพืชผักสวนครัวที่บ้าน